ถามคุณผู้ชมฮะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นสุภาพสตรี
แล้วตกอยู่ในชะตากรรมผมใช้คำว่าชะตากรรมเลยนะ
เพราะมันสามปีแล้ว ผู้หญิงคนนี้อยู่บ้านคนเดียว
แล้วจะถูกผู้ชายข้างบ้าน มาจ้อง มามองปีนรั้วเข้ามาอยู่แบบเนี้ย
สามปีครับคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงฮะ นี่แหละครับนางสาวพิญญดา
อายุสามสิบสี่ปีชาวตะบนควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าถูกเพื่อนบ้านเป็นผู้ชาย
บ้านห่างกันไปเนี่ยยี่สิบเมตรได้นะครับบุกปีนกำแพง
ปีนกำแพงเข้ามาในบ้านนะแล้วมาจ้องอยู่ที่หน้าต่างอะ
ทำแบบนี้มาสามปีแล้วทั้งกลางวันกลางคืนโดยส่วนใหญ่นะเธออยู่บ้านหลังนี้คนเดียวครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะสงสัย คุณรู้ได้ยังไงว่าสา
ผู้ร้องเรียนเนี่ยนำหลักฐานจากคลิปจากกล้องวงจรปิดเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ขีดเส้นใต้ไว้ก่อน ปีหกสามฮะ ประมาณแปดโมงเช้า
เพื่อนบ้านคนนี้ปีนมาทางรั้วหลังบ้านจ๊ะเอ๋ ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ที่โรงรถครับ
อีกครั้ง มากลางดึกคุณผู้ชมเมื่อกี้หกสามนะ ค่ะ
คราวนี้คืนวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งนี้มาวนเวียนอยู่ที่โรงรถอีก
พยายามจะบิดประตูลูกบิดบ้านด้วยนะ นี่เข้ามาในรั้วบ้านแล้ว
เข้ามาในรั้วบ้านแล้วคุณวราพร เราอยู่คนเดียวก็โอ้โห
ครับ ล่าสุดวันที่สิบหกตุลาคมปีนี้นี่นี่นี่ ไม่ปลอดภัยเลย
เพิ่งผ่านมาเนี่ยเพื่อนบ้านรายนี้ปีนรั้วมาอีกตอนห้าทุ่ม
โอ้โหเข้ามาแต่ละเวลา นางสาวพิญญาดาเนี่ยเล่าอีกบอกว่า
แต่ก่อนเนี่ยห้องนอนจะอยู่ตรงโรงรถนะ
แต่พอรู้ตัวว่าถูกเพื่อนบ้านทำแบบนี้ย้ายห้องนอนครับ
แล้วชีวิตไม่ปกติแล้ว ชีวิตไม่ปกติแล้วหวาดระแวงอ๋อแน่นอน ค่ะ
กลับทำงานมาก็ขังตัวเองอยู่ในบ้านจะออกไปเดินเล่นนอกบ้านก็ไม่กล้า
เพราะเหมือนเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้มีเป้าหมายอยู่ที่ตัวเธอ
ทุกครั้ง ที่เกิดเรื่อง ไปแจ้งให้ครอบครัวเขาทราบนะแต่ก็เงียบกูจะ ปีนกำแพงก่อนเลย
แจ้งตำรวจก็เงียบครับ
ส่งต่อต่อบุคคลเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่เราเข้าบ้านอะเขาจะแอบมองตลอดเป็นผู้หญิงที่ที่อยู่คนเดียวกลับมาตอนเย็นเนี่ยมันต้องรีบรีบเข้าบ้านนะคะตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าอะสองพันห้าร้อยหกสิบสองอะสามปีแล้วที่เราเจอแบบนี้หนักสุดคือวันนั้นอะออกมาตอนเช้าเนาะ
จะมาเอาของที่รถตอนเจ็ดโมงครึ่งรถก็จอดอยู่ตรงนี้แหละ
เอาเราก็ออกทางประตูลงรถมาปุ๊บเราเอามาเอาของปุ๊บเสร็จ
แล้วก็เรากลับเข้าเข้าไปในเปิดประตูเข้าไปเขาวิ่งไล่หลังมาเลยอะ
ครอบครัวเขาค่อนข้างนิ่งเฉยนะถ้าพูดถึงคือเหมือนกับไม่รับรู้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
วิตกกังวลไหม คือระแวงอะเอาจริงๆคือแบบกลับบ้านมาคือนอนไม่หลับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่ายังไงบ้างฮะ เหมือนแจ้งไปโอเคแหละเขามา
แต่ว่าเขาก็บอกจะดำเนินคดีให้เนาะแต่คราวนี้เนี่ยคดีมันไม่คืบหน้า
ใหญ่ครับตำรวจก็เข้าไปคุยกับบ้านผู้ก่อเหตุแล้วเมื่อวานนี้
แล้ววันนี้ก็นัดให้นางสาวพิญญดาท่านนี้มาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่ง
จากการตรวจสอบพบว่าเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้อนไปนะคุณผู้ชม
นายสุวัชชัยอายุสี่สิบปีผู้ก่อเหตุ
เคยถูกแจ้งข้อหาบุกรุกมาแล้วหนึ่งครั้ง
ต่อมา สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลตัดสินจำคุก หนึ่ง ปี
แต่นายสุวัชชัยรับสารภาพศาลจึงลดโทษจำคุกเหลือสองเดือน
ปรับ ห้าพัน บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปี
แต่เนื่องจากผู้ก่อเหตุกระทำความผิดซ้ำๆ
พันตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัตน์ท่านผู้กำกับการสภ.หัดใหญ่
รับเรื่องแล้วสั่งการเลยให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุจนถึงที่สุด
นอกจากนี้จะเพิ่มความถี่ในการตรวจตราบ้านพักให้มากขึ้น
แล้วเดี๋ยวจะบูรณาการกับหน่วยงานท้องถิ่นสาธารณสุข
เพื่อตรวจสอบอาการนะฮะของคนคนนี้
แล้วก็หาแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ